ไปดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีกันหน่อยนะคะ
เกิดเหตุการณ์คนร้ายใช้มีดฆ่าปาดคอผู้หญิงวัยหกสิบเจ็ดปี
ซึ่งเธอมีอาชีพคือเป็นร่างทรง
น้องชายของผู้เสียชีวิตเนี่ยคาดการณ์เลยนะบอกว่าน่าจะเป็นฝีมือของอดีตสามี
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาขัดแย้งเรื่องของปมที่ดิน
และที่สำคัญหลังเกิดเหตุอดีตสามีของเธอหายตัวไปด้วย

ทันทีที่ได้รับแจ้งตำรวจสพอูทองก็ลงพื้นที่
ไปพร้อมกับกู้ภัยค่ะไปตรวจสอบเหตุหญิงเสียชีวิต
อยู่ด้านหลังสำนักสงร้างแห่งหนึ่งในตะบนพระพลาชัยอำเภออูทอง

พอไปถึงที่เกิดเหตุพบศพนางสุรินสอดศรีอายุหกสิบเจ็ดปี
ซึ่งเธอมีอาชีพเป็นร่างทรงนอนเสียชีวิตอยู่บริเวณข้างสาลา
สภาพศพก็คือถูกมีดปาดที่ลำคอแผลเวอะหวะเลย
แผลค่อนข้างที่จะดูน่าสยองเนี่ยนะคะ
ศีรษะก็ถูกทุบเป็นแผลด้วย
ข้างศพของเธอพบกล้วยน้ำว้าจำนวนเจ็ดเครือ
ซึ่งกล้วยบางส่วนก็ถูกหั่นออกเป็นชิ้นแล้วก็มีมีดปอกผลไม้ตกอยู่ด้วย
นายจวนสอดศรีอายุหกสิบเอ็ดปีน้องชายของผู้เสียชีวิตบอกแบบนี้บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายก็คือนางสุรินกำลังนั่งหั่นกล้วยเพื่อนำไปขาย
กระทั่งลูกชายของผู้ตายซึ่งเป็นใบ้ออกไปตามหาตัวถึงกับต้องช็อกเลยนะ
เพราะว่าไปเจอคุณแม่ในสภาพคือถูกฆ่าปาดคอเสียชีวิตไปแล้ว
จากนั้นลูกชายที่เป็นใบ้ก็วิ่งกระหืดกระหอบเลยนะ
วิ่งมาเรียกญาติญาติให้ไปดูที่จุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ต่อมาตำรวจโรงพักอูทองก็นำตัวลูกชาย
ซึ่งเป็นใบ้ไปสอบสวนไปสอบปากคำ

พบประวัติลูกชายที่เป็นใบ้เนี่ยนะคะ

ที่ผ่านมาก็มีพฤติกรรมพฤติการคือชอบทำร้ายแม่
ซึ่งจากการสอบสวนต้องบอกเลยนะว่ามันเป็นไปด้วยความยากลำบาก
ต้องใช้น้องชายของผู้ตายคือนายจวนเนี่ย
เป็นล่ามภาษาใบ้ให้คุณ
แต่ตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่พบพิรุษจากลูกชายที่เป็นใบ้นะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะพนักงานสอบสวนสพอูทอง
ก็มีการประชุมติดตามความคืบหน้าของคดีนะคะ
แล้วก็ได้มีการเรียกคนในครอบครัว
รวมถึงพยานที่พบเห็นเหตุการณ์ไปสอบปากคำอีกหกปาก
พร้อมกับเตรียมติดตามตัวอดีตสามีของผู้ตายมาสอบปากคำด้วย
เนื่องจากพบว่าก่อนที่จะเลิกรากันไปกับผู้ตาย
เคยทะเลาะกันเคยบาดม้างบาดผิดใจกันเรื่องของที่ดิน
และก่อนที่นางสุรินจะเสียชีวิตอดีตสามีก็มาถ่ายไร่
อยู่ใกล้กับจุดที่พบศพแล้วก็หายตัวไปหลังเกิดเหตุค่ะ